พอดีสามีพี่เป็นทหารนะคะพี่ก็ย้ายตามสามีมา
มาอยู่เฉยไม่มีรายได้อะไรช่วยเสริมสามีเลย
รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย
พอดีน้องคนนึงเขาทำโรงงานอุตสาหกรรม
เขาเลยบอกว่าพี่ลองทำผ้าปิดจมูกตัวนี้ไหม
โรงงานหนูเขาต้องใช้แล้วหนูหาซื้อยากมาก
เราก็มาจับกลุ่มกันว่าเออถ้าเราจะทำกันเยอะ
แต่จะต้องทำยังไงเงินทุนเราก็ไม่มี
พอดีดูโทรทัศน์อะค่ะเขามีแหล่งเงินทุนตรงนี้
เป็นเงินทุนของสตรี ก็พี่กู้มาที่ สองแสน บาท
พอได้เงินทุนตัวนี้มาเรามาต่อยอดได้ว่า
จากเมื่อก่อนเราซื้อเศษผ้าตอนนี้เราก็อย่างที่เห็นนะ
เราจะใช้เป็นผ้าพับที่จากโรงงานได้แล้ว
เพราะเรามีเงินทุนพอและจากเครื่องตัดผ้าที่เราเห็นเล็ก
เราก็สามารถซื้อเครื่องใหญ่ที่สามารถตัดได้เยอะขึ้น
กำลังการผลิตของเราก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก
พอมันขายของเกิดรายได้ขึ้นมาอะไรแล้วเงี้ยค่ะ

ส่วนแรกทุนหมุนเวียนสำหรับใช้ในเดือนถัดไปของพี่เนี่ย
พี่จะกันไว้เลยที่แสนห้าอ่า

ส่วนที่เหลือพี่ก็จะไปฝากไว้ธนาคาร
เป็นเงินทุนของกลุ่มเพื่อที่จะใช้เป็นสวัสดิการ
หลังจากนั้นส่วนที่เหลือจากสองก้อนตรงนี้แล้ว
ก็จะมาหารกันกับสมาชิกหลักของพี่ห้าคน
โดยเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะก็จะอยู่ที่หมื่นถึงสองหมื่นบาท
จากเมื่อก่อนพี่คิดไปทำแค่เป็นรายได้เสริมอะค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นรายได้หลักของครอบครัวแล้ว
เพื่อที่จะไปขอยื่นกู้มาซื้อบ้านซื้อรถ
เป็นของตัวเองได้แล้วค่ะ